ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับช่วงนี้อยู่ระหว่างการประชุมนะครับ
แต่วันนี้มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ชุมนุมบอกว่าจะเคลื่อนขบวนตอนเช้า ค่ะ
ตั้งใจว่าจะไปถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิจ
แต่สุดท้ายเนี่ยเกิดการเผชิญหน้าการปะทะกับเจ้าหน้าที่
ในหลายจุดที่เดินทางไปนะครับ
ใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
มีเสียงดังคล้ายเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะฮะ

คือถ้าจะเกิดถ้าจะประมวลสถานการณ์ตั้งแต่เช้านะครับตลอดทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
นำโดยมายพัสราวลีธนกิจวิบูรณ์ผล

วันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะนัดเคลื่อนขบวนนะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้ชุมนุม
ปีนเสาชิงช้าแล้วแขวนเครื่องกิโยติน

ไปยื่นข้อเรียกร้องที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจ
โดยต้องการไปยื่นสามข้อเรียกร้องนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมนะครับ

ตั้งแถวหน้ากระดานเรียงแปดนะครับ

่งหน้าไปยังอนุสวรีประชาธิปไตย
เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ
ภูมิกับการสอนอสำราญราช
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงไปยังผู้ชุมนุม
ขอให้เดินทางกลับไปยังลานคนเมือง
ที่เป็นสถานที่ที่ให้ปักหลักชุมนุมกัน
ห้ามเคลื่อนย้ายไปจุดอื่นอย่างเด็ดขาด
แต่ผู้ชุมนุมตอนนั้นได้เดินฝ่าแนวกั้นนะครับ

ตำรวจเนี่ยถอยล่นไปนะครับ
แล้วก็ต้องไปรวมกับด่านของเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งที่อยู่ที่อนุโสรี
ประชาธิปไตย คือพอมาตรงจุดนี้เนี่ย จะเจอเจ้าหน้าที่ที่มีทั้งโล่มีกระสุนยาง

เพื่อเตรียมไว้ควบคุมสถานการณ์ในการชุมนุม
จะต่างจากสองจุดแรกที่สามารถฝ่าแนวกั้นมาได้
นาฬิกาสามสิบสามนาที
ป้าเป้าครับป้าเป้านี่เป็นหนึ่งในผู้ชุมนุมนะครับ
ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวเป็นคนแรกเลย

แล้วตำรวจก็นำตัวป้าเป้า ขึ้นรถ คุมตัวผู้ต้องหาไป
นี่นะฮะ กลุ่มมวลชนก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือป้าเป้าออกมา
แต่ตำรวจก็พาป้าเป้าขึ้นรถแล้วก็ขับออกจากพื้นที่ไปทันที

ตำรวจเสริมกำลังเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ
แล้วก็ตั้งแผงสกัดกั้นผู้ชุมนุม พร้อมกับประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงให้ผู้ชุมนุมหยุดเคลื่อนขบวน
นาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้เข้ากระชับพื้นที่เป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วได้ควบคุมตัวผู้ชุมนุมไปอีกหกคน พาขึ้นรถไป
จนมาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ยังฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ไปไม่ได้ ได้ทำกิจกรรมเผาพริกเผาเกลือด้วยเตาอ้างโล่
แล้วก็ใช้พัดลมเนี่ยเป่านะฮะ ควันพริกควันเกลือที่เผาเนี่ยก็ ไปทางเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
ผ่านไปห้านาทีเจ้าหน้าที่ต้องเอาถังดับเพลิงเนี่ยเอามาฉีดนะครับ เพื่อให้ผู้ชุมนุมเนี่ยยุติกิจกรรม
ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็ไม่พอใจเจ้าหน้าที่เริ่มคว่างปลาขวดน้ำเข้าใส่ มีท่อนไม้มีเศษแก้วด้วย
อันนี้เตาอ้างโล่เห็นไหมฮะแล้วเอาพัดลมเป่าไปด้วยให้ควันนี่ลอยไปยังฝั่งตำรวจนะครับ
คือตรงจุดนี้เนี่ยมีการเผชิญหน้าและปะทะกันรุนแรงอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ในช่วงเที่ยงจากนั้นแกนนำผู้ชุมนุมได้ตัดสินใจประกาศจุดยืนนะครับ
โดยขอให้ตำรวจต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์เผชิญหน้าที่เกิดขึ้น
จนทำให้มีประชาชนบาดเจ็บหนักไปสองคน
ส่วนบาดเจ็บ เรานับไม่ถ้วนเลย
เราไม่สามารถที่จะนับจำนวนผู้บาดเจ็บได้เลยตอนนี้
บางคนถูกหามไปโรงพยาบาลแล้วขั้นต่ำคือตอนนี้ประมาณสี่คน
สิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทำกับเราวันนี้มันเจ็บปวดมาก
มันเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด และเราไม่สามารถให้อภัยได้
ดังนั้นเงื่อนไขเดียวที่พวกเราจะถอยคือคืนเพื่อนเรามา
คือมายพัสราวรีบอกว่าถ้าเจ็บเนี่ยเจ็บหลายคน
แต่เจ็บหนักเนี่ยเจ็บสองคนแล้วก็ขอให้ปล่อยผู้ที่ถูกควบคุมตัวไปออกมา
สิบสามนาฬิกาแปดนาทีหลังการปะทะดุเดือดนะครับฝ่ายผู้ชุมนุมกับตำรวจ
ต่างถอยร่นไปอยู่ในที่ตั้งของตัวเองนะครับ นี่คนที่บาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็เปิดทางให้ทางรถของทางทีมแพทย์ทางกู้ภัยเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บก่อนค่ะอย่างคนนี้เนี่ยถูกกระสุนยางเข้าไปเนี่ย
ยิงเข้าไปเข้าเบ้าตาข้างขวานะครับทะลุเปลือกตานะฮะ นี่เลือดไหลโชกเลยนะครับ
อีกคนนึงถูกกระสุนยางยิงเข้าที่หน้าท้อง แล้วก็มีคนนึงหมดสติอยู่กลางถนนจุดปะทะนะครับ
ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มีนักข่าวหญิงจากสำนักข่าวรอยเตอร์โดนเศษแก้วเข้าดวงตาข้างขวาไปคนหนึ่งด้วย ค่ะ
จนมาถึงบ่ายแล้วฮะสิบห้านาฬิกาแกนนำแล้วก็แนวร่วมตอนนั้น
ตัดสินใจให้ผู้ชุมนุมเนี่ยปักหลักอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับไม่เคลื่อนขบวนต่อ
พร้อมกับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวคนที่ถูกควบคุมตัวไป โดยบอกว่ามีผู้ที่ถูกควบคุมตัวไป
ไม่น้อยกว่าสิบคนส่วนตำรวจก็วางแนวกั้นตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็สับเปลี่ยนกำลังอยู่ในพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่มีการเคลื่อนขบวนไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิติ